ชดเชยสงกรานเนี่ยก็ต้องเดินทางด้วยความระมัดระวังนะคะ
หลายคนก็ใช้บริการรถโดยสารสาธารณะ

รถตู้เนี่ยค่ะเขาก็จะมีการจำกัดจำนวนที่นั่งอยู่แล้ว

ผู้โดยสารเขาทนไม่ไหวถึงขั้นต้องถ่ายคลิป
เพราะรถตู้คันนี้ก็คือรับผู้โดยสารไปตามทางตามทางเรื่อย

ถึงความปลอดภัยของพวกเราบ้าง ไปคิวหน้าได้ไหม ไม่ค่ะไม่สมัครใจค่ะ ตามกฎหมายคือ สิบสอง ที่นั่งเท่านั้น อันนี้มัน ยี่สิบ กว่าคนแล้วนะคะ ผมก็ถามความสมัครใจนะครับ แต่ว่ารถน่าจะน้อยเขาไปเสริมได้เพราะว่ารถ ใครให้เติมได้ค่ะเจ้าของทาแมนบอหรือว่ากรมขนส่ง ถ้าไปแล้วพอเข้าเกิดอันตรายมากเธอจังไหนมันเต็มรถแล้วพ่อหรอก
ผู้โดยสารบนรถตู้คันนี้ทนไม่ไหวค่ะ
เพราะถ้าเกิดอันตรายขึ้นมาเนี่ยใครจะรับผิดชอบเนี่ยอัดกันไปในรถตู้คันเดียวเนี่ยนะคะ ครับ
รถตู้สายนี้นะคะคือรถตู้เส้นทางนาจลวยเดชอุดมอุบลราชธานีค่ะ
เจ้าของโพสต์เนี่ยนะคะมีคนให้ข้อมูลว่าน่าจะเป็นอดีตพนักงานของกรมการขนส่งทางบกด้วยนะคะ
คือเขาทนไม่ไหวก็เลยบอกกับคนขับรถตู้ว่าไม่ได้นะมันยี่สิบกว่าคนแล้วนะมันไม่ปลอดภัยนะ
นี่นะคะแล้วก็จะมีอยู่มุมหนึ่งที่เธอหันกล้องมาถ่ายในรถนะคะ
แล้วก็พยายามนับจำนวนดูว่าในรถตู้คันนี้มีกี่คน
เธอนับได้สิบเก้าคนรวมเธอที่เป็นคนถ่ายคลิปเนี่ย รวมแล้วเป็นยี่สิบคนเดี๋ยวลองดูนะคะเธอนับจำนวนคนที่อยู่ในรถตู้นะคะ สิบสี่ สิบห้า สิบหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สิบเก้า คน ยี่สิบ ค่ะ
คือตามกฎหมายแล้วคือสิบสองที่นั่งนะคะ
ถ้าเกิดว่าเราร้องเรียนนี่คือว่าจะโดนกัน
คือทั้งคนขับแล้วก็ผู้ประกอบการนะคะ
คือขนส่งนะคะเขาเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารเนอะ
คือห้ามเกินสิบสองถ้ารถไม่พอคุณก็ต้องเสริมจริงไหมคะ
นี่ค่ะ ยี่สิบ คนจริง ๆ ไม่ ได้พูด เวอร์ เลย หนึ่งสองสาม สี่ห้า หกเจ็ด แปด
นี่นะคะคือผู้โดยสารที่อยู่ในรถตู้คันนี้นะคะเราก็ได้ข้อมูลมาว่าเขาก็ทนนั่งรถกันต่อไปจนถึงอำเภอเดชอุดมนะคะ
เจ้าของคลิปมาให้ข้อมูลภายหลังว่าระหว่างทางก็มีคนคอยโบกรถตลอด
ครับแต่ยังดีที่คนขับไม่รับขึ้นเพราะเธอโวยวายเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ

ใช่ก็เลยไม่กล้ารับขึ้นมาค่ะคนขับก็พยายามตะโกนบอกว่าเต็มแล้วเต็มแล้วไปไม่ได้แล้วนะคะ
ก็มีบางช่วงที่คนขับรถเนี่ยจอดข้างทางก็ให้คนถ่ายคนลงจากรถไปบางส่วน ครับ
แต่เจ้าของโพสต์เขาลบคลิปออกไปแล้วเขาบอกว่าก็กลัวว่าคนจะเอาไปแชร์
ตามกฎหมายเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมจริงแล้วเนี่ย
กฎหมายเขากำหนดเอาไว้ว่ารถตู้โดยสารสาธารณะให้มีที่นั่งได้ไม่เกินสิบสามที่นั่งนะคะ
ที่นั่งแถวหลังสุดต้องมีช่องทางเดินขนาดความกว้างไม่น้อยกว่า ยี่สิบ เซนติเมตร
เพื่อใช้เป็นทางเดินออกประตูด้านท้ายของรถได้นี่นะคะ
อันนี้เป็นเหมือนกับกฎเสริมหลังจากเกิดอุบัติเหตุรถตู้ไฟไหม้ที่จังหวัดชนบุรี
ถ้าฝ่าฝืนโทษปรับสูงสุดคือห้าหมื่นบาทเลยนะคะด้านท้ายก็เผื่อเหตุฉุกเฉินจะได้ออกท้ายรถได้ด้วยไงฮะ
มันเป็นเรื่องของน้ำหนักตัวรถเวลาขับขี่นะฮะเป็นรถสาธารณะนะครับ
คือไม่เกิดอะไรขึ้นก็จริงแต่อย่างน้อยเนี่ยก็ทำให้กรมการขนส่งทางบก
จะได้ทราบว่าเออเรื่องอย่างนี้มันยังมีอยู่ นะ ถูกต้อง ค่ะ
รถไม่พอกับจำนวนผู้โดยสารแต่จะแก้ปัญหายังไง
แล้วก็ยังมีท่ารถนะฮะที่รับคนแบบรับเรื่อยรับจนเต็มอัดจนแน่นแล้วค่อยไปอย่างนี้ ค่ะ
จริงตามคลิปแค่ยี่สิบคนก็เกินแล้วก็ผิดกฎหมายแล้วนะคะ